เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปเช็คราคาสินค้าในตลาด

เดี๋ยวไปดูกันว่าต้องมีวัตถุดิบอะไรที่ต้องซื้อเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ

ผักบุ้งจีนค่ะสิบสองบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
มะนาวนะคะเหลือลูกละ ห้าจุดหนึ่ง บาทแล้วค่ะ
ผักชีไทยค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ
แล้วก็พริกจินดาแดงวันนี้สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ไปเช็คราคาเนื้อสัตว์กันต่อนะจ๊ะ

คงที่ค่ะหมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

ปรับขึ้นมาแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่เป็นไรว่ากันไปมีขึ้นมีลงแบบนี้แหละ